แต่ว่าก็มีอีกคนนึงค่ะที่ถือว่าเป็นนุ่มดวงดีในช่วงโควิดนี้เหมือนกัน
เขาดวงดีขนาดว่าไปเหมาแตงโมจากชาวนาจากชาวสวนเนี่ยมากถึงอุ้ยเยอะอะ
เท่าไหร่นะสิบสี่ตันนะคุณผู้ชมคิดดูมันเยอะขนาดไหนเอามาทำอะไรไปดูค่ะ สิบสี่ตัน
ไปให้ถูกที่ก่อนนะคะที่วัดโพธารามตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท
ไปที่บริเวณสาราเจ้าแม่ตะเคียนทอง อ่า พูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมต้องเดาว่ามาเพราะความเชื่อใช่หรือไม่
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะที่นี่แหละค่ะเป็นจุดกำเนิดนะคะที่ทำให้ผู้โชคดีคนนี้นำแตงโมมากมายเนี่ยมาที่นี่
ผู้โชคดีที่ว่าคือนายพลากรบุญเมืองค่ะ ครับ
มาพร้อมกับศรีภรรยาอืม
บอกว่าตั้งใจนำแตงโมกว่าสิบสี่ตันเนี่ยนะมาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่รางวัลจะมีการออกสลากออกมาเนี่ยนะคะเดินทางมาขอโชคขอลาบจากเรือไม้สักทองนะคะ
ซึ่งเป็นเรือเก๋งจีนโบราณอายุกว่าร้อยปีลำนี้ล่ะค่ะ
คือจำได้เคยเล่าข่าวไปประมาณเดือนที่แล้วไอ้เรือแบบว่าตะเคียนทองที่เนี่ย
ให้โชคให้ลาบให้มาแล้วหลายงวดทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะคะ
แล้วรอบนี้เนี่ยนะคะพี่เขาก็เลยมาขอพอขอแล้วได้ ได้ก็เลยมาแก้บน
เพราะเขาบอกว่าตอนขอนี่นะขอให้ถูกรางวัลเธอถ้าถูกรางวัลนะจะนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดไปช่วยเหลือชาวบ้าน
นั่นไงด้วยความที่คิดดีจุดประสงค์ดีแบบนี้นะคะก็เลยโชคดี
พอโชคดีถูกรางวัลก็เลยไปเหมาแตงโมจากสวนนะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกร
พอซื้อจากเกษตรกรแล้วก็เอามาแจกชาวบ้าน ตอนแจกเนี่ยนะคะก็คือทำพิธีแก้บนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ
เห็นไหมถือว่าได้ต่อบุญต่อยอดกันไปหลายอย่างเลยแล้วการแจกก็ต้องมีมาตรการ
ใช่โอ้โหตั้งสิบสี่ตันแต่ก็คงไปแจกหลายที่อะเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็กระจายกันไปหลายครอบครัวมอบให้ครอบครัวละสองลูก
แล้วก็อธิษฐานจิตอยากจะช่วยคนอื่นช่วยได้ยังไง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้มา
แล้วก็เอาความโชคดีส่งต่อให้ผู้อื่นต่อไปด้วย
ได้เหมือนเป็นการทำทานไปในตัวด้วยนะคุณผู้ชมนะ